เปลี่ยนบรรยากาศคุณผู้ชมจากเรื่องของสัตว์จากเรื่องของช้างมาที่เรื่องของคน
เป็นเรื่องของการทะเลาะกันของคนนี่แหละฮะ
วัยรุ่นไปทะเลาะกันที่งานแห่นาคงานหนึ่งครับที่จังหวัดนครราชศรีมา
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บสามรายครับ
วัยรุ่นหนึ่งคนกำลังจะปาระเบิดใส่คู่อริแต่ว่าระเบิดดันระเบิดใส่มือตัวเองมือขาดเลยครับ

นี่งานบุญนะคะงานบุญนะฮะ
มันตะลุมบอลกันแบบนี้ไม่รู้จะเป็นงานบุญยังไง
คือจะปลาระเบิดใส่เขาระเบิดใส่มือมือตัวเองก็ขาดไปนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกคามรมบุญสดผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาบอกว่า
คดีนี้มีความคืบหน้าไปมากพอสมควร
หลังจากส่งชุดสืบสวนสอบสวนลงพื้นที่ไปหาพยานหลักฐาน
โดยพบบ่อแสมือปืนที่ก่อเหตุยิงวัยรุ่นนะฮะ
เป็นวัยรุ่นชายอายุสิบห้าปีโดนยิงบาดเจ็บสาหัสไปแล้ว
เป็นวัยรุ่นในหมู่บ้านใกล้เคียงกันกับจุดเกิดเหตุ
เป็นขบวนแห่นาคบริเวณหน้าวัดมงคลหัตถีสันติวาส
หมู่ที่เจ็ดตำบลหนองหัวช้างนะฮะที่อำเภอเสมาใหญ่
ซึ่งเป็นปืนใหญ่ไทยประดิษฐ์ใช้กระสุนขนาด
จุดสามแปด ล่าสุดตำรวจก็จับกลุ่มวัยรุ่นชายอายุ สิบเจ็ด ปี
มือปืนที่ก่อเหตุได้แล้วพร้อมกับปืนบีบีกันขนาด
นี่อันนี้ภาพมือขาดคุณผู้ชม

ก็จับได้พร้อมปืนบีบีกันขนาดจุดสามแปดที่ดัดแปลง
ใช้กระสุนปืนขนาดดังกล่าวไปใช้ก่อเหตุ

ตำรวจก็ขออายัดตัวคนดังกล่าวไว้แล้วนะคะ
ขณะที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
หลังเข้าไปตรวจสอบค้นบ้านพักเนี่ยยังไปพบระเบิดชนิดทำเองอีกสองลูก

ก็เตรียมแจ้งข้อหามีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต

สำหรับสาเหตุเกิดจากวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มเนี่ยเขาเคยมีเรื่องทะเลาะวิวาดกันมาก่อน
แล้วก็ไปเจอกันในงานแห่หน้าของเพื่อน
ก็ยกพวกชกต่อยกันขึ้นมาระหว่างเกิดเหตุกับชุนละมุนนะฮะ
มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดระเบิดหนึ่งครั้ง
ทำให้มีผู้บาดเจ็บสาหัสสามคน
และในเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเย็นของวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แต่ตามรายงานข่าวไม่รู้ว่างานบวชนี้ดำเนินต่อไปถึงได้บวชหรือเปล่านะ